ผู้ชายคนหนึ่งเขาถูกไฟช็อตตกจากต้นทุเรียนสูงเจ็ดเมตร

ผู้กองเชษคนนี้ชาวบ้านชื่นชมมากเลย

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายทงชัยเปรมสวัสดิ์อายุสี่สิบหก
เป็นชาวสวนทุเรียนประสบอุบัติเหตุถูกไฟช็อต
ขณะปีนต้นทุเรียนสูงเจ็ดกว่าเมตร
ตกลงมานอนแน่นิ่งไม่มีลมหายใจ
ระหว่างนั้นนะฮะมีคนเหลือไปเห็นรถสายตรวจมาพอดี
ชาวบ้านวิ่งไปขอให้ตำรวจมาช่วย
ในรถก็คือร้อยตำรวจเอกอภิเชษคีรีเพชรเป็นรองสารวัตรปราบปราม
สพหลังสวนที่ชุมพรหรือที่เขาเรียกกันว่าผู้กองเชษผู้กองเชษ
ผู้กองเชษเห็นว่านายทงชัยไม่มีลมหายใจ
ชีพจรหยุดเต้นแต่เนื้อตัวยังอุ่น
โอ้โหทุกคนร้องดีใจมากเลยนะฮะบรรดาญาติพี่น้องเพื่อนบ้านที่ไปดูเหตุการณ์
จากนั้นก็มีการวอลไปยังกู้ภัยสมาคมพุทธประทีปหลังสวนรับตัวนายทงชัย
ไปส่งโรงพยาบาลอาการก็ยังคงหนักนะฮะแต่ว่าส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสุดท้าย

ส่วนตัวกับผมเองครับมีความชำนาญและก็เชี่ยวชาญในเรื่องการปราบรามจับกลุ่ม
ในคดียาเสพติดอาวุธปืนเถื่อน แต่เหตุการณ์ครั้งนี้
ความภาคภูมิใจมากที่ได้ช่วยเหลือชีวิตคนที่ตายไปแล้ว แล้วก็กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้
ถือเป็นบุญกุศลครั้งใหญ่ในชีวิตของผมเหมือนกันครับ
พี่น้องตำรวจ ทุกคนได้ตระหนักถึง หน้าที่ในการป้องกันในการปราบปรามจับกลุ่มผู้กระทำความผิดโดยทั่วไปแล้ว
แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ ภาวะผู้นำภาวะผู้นำเมื่อเจอประสบเหตุ ยุทธวิธีที่ได้ร่ำเรียนมา
ที่ได้ฝึกฝนมาตามที่พุทธได้ส่งตัวเข้าไปฝึกอบรมขอให้ตั้งใจ
แล้วก็จะได้นำมาใช้จริงเหมือนผมในวันนี้ครับ
แต่ว่าก็พ้นขีดอันตรายแล้วนะฮะตัวเขาภูมิใจมาก
ที่ทำหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มความสามารถ
สมกับคำที่บอกว่าเป็นผู้พิทักษ์สันติราชนั่นเอง
อย่างที่บอกว่าคนดีต้องชื่นชมนะครับจริงสุดยอดมากค่ะ